ภาพอากาศก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะอย่างที่เพิ่งมีประกาศเตือนออกมา
เรื่องของพายุฝนลมแรงเนี่ยนะคะหลายพื้นที่มีพายุฝนพัดถล่มแล้ว
แล้วก็เกิดน้ำท่วมอย่างรวดเร็วด้วยบางพื้นที่เนี่ยมีลมกระโชกแรง
คือพัดข้าวของพังเสียหายเลยอย่างที่จังหวัดระยองเนี่ยนะคะ

พังยับครับตลาดวังกะผิน วูบเดียวรู้เรื่อง
อืมเนี่ยค่ะคือเขาบอกลมมาวูบเดียวเลยนะ
อันนี้มันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นตลาดนัดนะคะ
ขายของกินนะคะที่ระยองชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้
เขาบอกว่ามันมีลมกระโชกแรงเนี่ยพัดเอาตลาด
นัดวังตะผินอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองพังเสียหายเลย
หลังจากลมสงบมาดูเนี่ยก็เห็นสภาพข้าวของที่เตรียมไว้ขาย
เสียหายหมดเปิดหมดนะคะ

เจ้าของร้านขายหมูปิ้งเนี่ยเล่าว่าลมอ่ะ
ไม่รู้มายังไงพัดแรงมาก ปีหนึ่งจะเจอลมแบบนี้ประมาณแค่สองครั้งเท่านั้นเอง
ร้านเขาพังหมดเลยนะคะหมูปิ้งที่วางขาย
ปรากฏว่าไปกับลมหมดเลยปลิวหายไปหมด เช่นเดียวกับเจ้าของร้านปลาเผาบอกว่า
ขายของไม่ได้แล้วอะน้ำจิ้มปลาที่เตรียมไว้หายหมดนะคะ
ต้องเก็บของกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปตั้งหลักก่อนนะคะ
เอาไปดูที่นครราชศรีมาบ้างกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ย
ฝนตกหนักต่อเนื่องหลายชั่วโมงเลยค่ะเนี่ยระบายน้ำไม่ทันสภาพเลยเป็นแบบนี้นะคะ
น้ำเนี่ยก็ท่วมถนนอันนี้นะเป็นลักษณะเหมือนอุโมงค์หน่อยนะคะ
นี่เกือบมิดคันเลยนะพี่ ใช่แล้วบ้านเรือนประชาชนก็โดนท่วมนะคะ
ในเขตชุมชนตลาดเก่าเทศบาลเมืองบัวใหญ่น้ำท่วมสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซน
รถเล็กยังสามารถผ่านได้แต่ก็ลำบากอยู่
เพจที่นี่บัวใหญ่ยังโพสต์ภาพรถยนต์เมื่อสักครู่นะคะจมทางลอดทางรถไฟทางคู่คือม่วง
แล้วก็มีข้อความว่าตั้งแต่ตีสามยันตอนนี้เนี่ยค่ะเหตุการณ์นะคะ
ยังดีที่คนไม่เป็นอะไรถือว่าฟาดเคราะห์ไป
เขาบอกว่าจริงปกติฝนตกหนักอย่าพยายามไปใช้ตรงอุโมงเนอะ
ใช่น้ำมันท่วมใช่ไหมมันมีโอกาสสูงที่น้ำมันจะท่วมขังอยู่ตรงนั้นนะคะ
จากนั้นทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าเจ้าหน้าที่การรถไฟได้แก้ไขเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติแล้วค่ะ
แล้วก็สูบน้ำเนี่ยออกจากอุโมงแล้วนี่นี่คือสภาพตอนที่สูบน้ำออกไปแล้วนะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติมันไม่ทำงานน้ำฝนมันก็เลยไหลไปรวมกันในทางลอด
ประชาชนไม่คิดว่าน้ำมันจะท่วมขังก็เลยขับลงไปแบบนั้นนะคะ
ทีนี้พอเจอน้ำแล้วมันทำยังไงถอยได้ไหมถอยก็ไม่ทันเพราะว่าน้ำมันมหาศาลแล้วมันก็ยกรถลอยสูงขึ้น
ล้อไม่ติดพื้นก็ถอยไม่ได้อะค่ะคนขับเลยต้องหนีเอาตัวรอดออกมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
ส่วนที่ชัยภูมิก็มีฝนตกหนักติดต่อกันมาเนี่ยสองวันแล้ว และกลางดึกที่ผ่านมาชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำชีเนี่ยค่ะ
ที่บ้านเข้าจังหวัดชายภูมิต้องรีบขนย้ายข้าวของออกจากบ้านกันอลหมานเพราะอะไรเพราะเนี่ยมันเกิดรอยร้าวที่ดินที่ริมตลิ่งค่ะ
โอ้โ หกว้างประมาณ สี่ถึงห้า เมตร แล้วดินมันสไลด์ลงแม่น้ำไปเลย เหลือเพียง สองถึงสาม เมตรก็จะถึงตัวบ้านอยู่แล้วนะคะ
ที่หนักสุดคืออาคารโรงอาหารของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนน้อยน่ะคือลักษณะมันแยกออกมาจากตัวอาคารไหลลงไปกองริมตลิ่งเลย
ข้าวของอุปกรณ์โรงครัวเสียหายหมด นายอำเภอบ้านเข้าก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลแล้วนะคะ
แล้วก็ซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน ฝากเตือนประชาชนที่มีบ้านอยู่ติดแม่น้ำชี
ดูแลทรัพย์สินให้ดีเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักในพื้นที่
อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำได้อีกนะคะใครบ้านอยู่ริมแม่น้ำ
ส่วนทางใต้บ้างค่ะไปทางใต้ที่กระบี่พายุถล่มพัดต้นยางพาราถอนรากถอนโคนแบบนี้เลยหลายร้อยต้น
ที่สวนยางของนายยรมขยายแก้วนะคะมีต้นยางพาราอายุสิบปีกว่าร้อยต้นโค่นลงมา
หลังเกิดลมพายุพัดกระหน่ำนานกว่า ยี่สิบ นาที ซึ่งจากการไปตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียงพบว่ายังมีต้นยางโค่นล้มอีกมากค่ะ
ส่วนใหญ่เจ้าของยังไม่รู้ด้วยเพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปดูในสวน
เพราะพื้นที่นี้ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะ อ่าระมัดระวังกันด้วย
นี่ก็เตือนภัยเรื่องสภาพอากาศกันค่ะทุกพื้นที่เลยทั่วประเทศ